อย่างนี้ในระยองไม่เละหมดเลยเหรอคะเนี่ย

ลูกค้าที่ด้วยด้วยด้วยกันเองรู้จักกันเองนะคะจะแต่งงานอยู่แค่อีกสองวันนี้ยังยกเลิกเลยค่ะค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่กลัวในพื้นที่
แต่ว่าเราก็เข้าใจนะคะว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย
ตรงพื้นที่บริเวณนั้นเขาก็ควบคุมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหน ค่ะ
ส่วนนอกเหนือจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็น่าที่จะปลอดภัยแล้วเราก็พยายามที่จะบอกอยู่เสมอว่า
พื้นที่ของเกาะเสม็ดเนี่ย เรามีการคัดกรองตั้งแต่ท่าเรือทั้งหมด หกเจ็ด ท่าทางทางฝั่งบ้านเพ แล้วจนกระทั่งมา เข้าที่สะพานอบจซึ่งเป็นสะพานท่าเรือเดียวของเกาะเสม็ดเนี่ยเราก็มีการคัดกรองอีกรอบนึง อืม
แล้วจนกว่าจะเข้าที่พักเราก็มี สามสี่ชั้น นะคะแล้วเรามั่นใจว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจริงๆถึงได้บอกว่าเสม็ดไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆ
แต่มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองก็เลยได้มีส่วนได้รับผลกระทบไปด้วยอะค่ะ เออใน
ในส่วนของผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องการร้องขออะไรจากรัฐบาลไหมคะ
เพื่อให้มันให้มัน ไม่ไม่ยาวนานไปกว่านี้ค่ะ
หมายถึงในแง่ของบรรยากาศหรือวิธีปฏิบัติ
ที่แบบอาจจะทำให้กลับมาเหมือนเป็นปกติ
เมื่อมันเกิดเหตุแล้วอะนะคะเราไม่ได้ว่าอยากจะไปถามหาความผิดจากใครอะนะคะ
แต่ว่าเราพยายามที่จะรักษามาตรการกาดไม่ตกอยู่แล้วแต่ทางหน่วยงานเองกับปล่อยปะละเลย
ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำให้ประชาชนแล้วผู้ประกอบกิจการทั้งหลาย
ที่อยู่บนทั้งระยองทั้งเสม็ดเนี่ยได้รับผลกระทบไปแบบนี้
ท่านจะต้องออกมาดูแล้วมองและเห็นถึงความรับผิดชอบที่จะต้องควรรับ
ดูแลยังไงแบบไหนเหมือนการที่บอกว่าการเยียวยา
ท่านบอกว่ายังไม่ได้มีในพื้นที่ทำไมไม่มีการติดเชื้อในพื้นที่
ทำไมถึงจะต้องใช้คำว่าเยียวยามันก็เช่นเดียวกันนะคะ
ที่ท่านเยียวยามาตั้งสามเดือนนะคะ การเยียวยาของเราหมายถึงทางภาคธุรกิจ
แล้วก็การดูแลว่าท่านอาจจะหาเป็นไทยเที่ยวไทยและภายในคณะของท่านเอง
โดยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ภายในจังหวัดระยองหรือ ภายในเกาะเสม็ดนะคะ อืม
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการทางด้านเข้าถึงแหล่งเงินทุนซอฟต์โลน
โดยลดกระบวนขั้นตอนในการที่จะขอนะคะเข้าถึง
เพราะว่าผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ
มีทั้งขนาด เล็กขนาดกลางนะคะ ที่มันไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เข้าใจค่ะ อืม
อันนี้ค่ะต้องต้องหันกลับมาดูแลเพื่อที่จะอุ้มและพยุงให้ภาคธุรกิจมันไปได้ดีอะค่ะ

ฉันคิดว่าน่าจะคาดเอาเองนะคะคาดเอาเองไม่ได้รู้ข่าวมาก่อน
คืออาจจะมีอะไรพอจะช่วยระยองได้บ้างล่ะ

เดี๋ยวยังไงเราติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองต่อนะคะ
ขอบคุณคุณสลินทิพย์ตอนนี้ก่อนนะคะ